ก็มีชายวัยเจ็ดสิบสองปีที่เขาก็บวชอยู่ที่วัด

อยู่บนเปรยวนที่สาราวัดนะครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมามีคนไปเจอศพนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ใต้ถุนสาราวัดเนี่ยอยู่ในวัดเอี่ยมประดิษฐ์หมู่สาม
ตำบลพรมมณีอำเภอเมืองนครนายก
ชื่อว่านายโสดาผ่องสง่าอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ในเปรยวนที่ผูกอยู่กับเสาใต้สาราวัด
ใบหน้ามีลักษณะเหมือนกับถูกตีด้วยของแข็งจนบวมปูด
นางรัตนายินดียมผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่าเมื่อสักสามทุ่มคืนที่ผ่านมา
นายโสดาผู้ตายได้ขึ้นไปดูทีวีบนสาราวัด
ซึ่งวัดแห่งนี้ก่อนหน้านี้นายโสดาก็บวชอยู่ที่นี่
เป็นพระอยู่ที่วัดนี้นี่แหละแล้วก็ศึกออกมาสักปีเสร็จแล้ว
แต่ก็ยังอาศัยอยู่ในวัดช่วยทำความสะอาดเก็บของเก่า
ไปขายอะไรพวกนี้นะครับมีนิสัยดีเข้ากับพระกับคนอื่นได้ดี
เมื่อเช้ามีคนมาเห็นก็คือนอนตายกลายเป็นศพแล้ว
นางรัตนาได้พาเจ้าหน้าที่ไปยังห้องพักของนายสังเวียนนะ
เดียวกับผู้ตายเลยแล้วก็อาศัยอยู่เนี่ยอยู่ในวัดนี่แหละ
เนื่องจากพบว่า ตอนนี้นายสังเวียนอยู่ดี
ก็หายไปจากวัดเฉยเลย
ก็มาบวชอยู่ที่นี่ค่ะคือประมาณสองปีได้มั้ง
แล้วก็ช่วงหลังท่านก็ ลาสิกขาบทค่ะแล้วก็อาศัยอยู่กับวัดตลอด
แกก็เป็นคนดีไม่มีใครได้ยินค่ะ
ช่วงสามทุ่มเนี่ยเขายังขึ้นไปบนวัดอยู่เลย
เพราะปกติเขาจะไปดูโทรทัศน์กับหลวงตาเจ้าอาวาสนะคะค่ะ
และหลังจากนั้นก็เขาก็ลงมานอน
แล้วทีนี้วันนี้ ก็ สงสัยว่าทำไมหลวงตาดาเนี่ยทำไมถึงไม่ขึ้นไปกินข้าวบนวัด
เขาก็เลยให้โยมลงมาดูมาดูก็เจอในสภาพแบบนี้ค่ะ
นายสังเวียนเขาจะเป็นคนเก็บของเหมือนกันอาศัยอยู่ที่วัดเหมือนกัน
คือเขาจะอยู่คู่กันนะครับ ค่ะ ครับ

ก็ไม่มีอะไรเก็บของหนีไปหมดแล้วอะค่ะ ค่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาเก็บของหนีของเขาจะมี
คือเขาจะมีที่นอนหมอนมุ้งมีมอไซค์อย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วที่ที่อยู่
ค่ะ คือเขาเก็บของเก่าเก็บขวดเหมือนกันใช่ไหม ค่ะ
เก็บเหมือนกันและอาศัยอยู่ที่วัดนี่เหมือนกัน
อืมเมื่อเช้าตอนพบศพแล้วตำรวจมา นายสังเวียนไม่อยู่
เนี่ยก็สักครึ่งชั่วโมงฮะหลังจากที่ตำรวจมาก็นายสังเวียนก็มาพอดีครับ

ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่วัดตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนมาตรวจสอบ
คราบเลือดติดอยู่ที่บริเวณเสื้อด้านหลัง แล้วก็ตามมือด้วย
แต่นายสังเวียนวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปฆ่าอะไรนายโสดาเลย
เลือดเนี่ยมันติดมาจากการออกไปหาของเก่าแล้วไปเปื้อนเลือดสับ
รู้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยที่ที่ผมบอกว่าเต็มเนี่ย
ปื้อนทั้งมือทั้งผ้าเสื้อเนี่ย ผมไปคุยขยะทีเลือดมันเยอะ

หมูเลือกอะไรสีแกงเกิงแดงอะ

อันนี้เป็นที่นายสังเวียนผู้ต้องสงสัยเขาบอกนะ
ค่ะบอกไปรื้อถังขยะแล้วมีเลือดสัตว์เลือดอะไรในถังขยะอะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่านายโสดานอนตายอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ตำรวจก็ได้สอบปากคำเอาไว้นะครับ
แล้วก็ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของลายนิ้วมือ
หรือว่าเลือดที่อยู่ในตัวนายสังเวียน
ก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับทางนายโสดาผู้ตาย

ว่ามันจะมีอะไรที่มันเหมือนกันอะไรกันอะไรไงหรือเปล่า

กลับมาพร้อมตัวเปื้อนเลือดอะไรอย่างนี้

เพราะว่าใบหน้าเนี่ยบวมปูดเหมือนกับถูกของแข็งตี